ทีมชาติซีเรียจะเป็นด่านแรกของทีมชาติไทยในศึกชิง
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแม้ว่าลีลาการเล่นในช่วงที่ผ่านมา
จะเป็นที่ประจักษ์จนโค้ชซิโก้ถึงกับบอกว่าจะประมาททีมชาติซีเรีย
ไม่ได้นะครับแต่ว่าด้วยสงครามกลางเมืองในประเทศ
ก็ทำให้นักเตะซีเรียต้องเผชิญกับอุปสรรคต่าง
โดยเฉพาะกำลังใจจากชาวซีเรีย แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาย่อท้อนะครับ
จากพวกเขาเชื่อว่าการเล่นให้เต็มที่และคว้าชัยมาให้ได้
จะทำให้ชาวซีเรียมีความสุขลืมความทุกข์ที่ต้องเผชิญในตอนนี้
และที่สำคัญพวกเขามีความหวังว่าสักวันในอนาคต
พวกเขาจะสามารถลงเตะในแผ่นดินบ้านเกิดได้
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นภาพการซ้อมของทีมชาติซีเรีย
ก่อนสู้ศึกถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบ
กับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้
พวกเขากำลังถูกจับตาจากฟอร์มการเล่นที่เซอร์ไพรส์คนทั้งโลก
ด้วยการผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ยังถูกมองว่าเป็นยักษ์หลับแห่งตะวันออกกลาง
โดยจุดแข็งสำคัญคือความแข็งแรงของนักเตะ
ที่แม้แต่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย
ยังต้องเอ่ยปากว่าเป็นทีมที่ไทยจะประมาทไม่ได้
เป็นที่รู้กันว่าซีเรียเป็นประเทศที่เผชิญกับความรุนแรง
จากการสู้รบกับกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรัก
และซีเรียหรือไอซิส และสงครามกลางเมืองภายในประเทศ
จนมีการประเมินว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา
มีผู้เสียชีวิตหลายแสนคน
และทำให้ฟีฟ่าไม่อนุญาตให้ทีมชาติซีเรีย
เป็นเจ้าภาพแข่งขันฟุตบอลนัดที่เตะกับทีมชาติอื่น
ซึ่งนั่นก็ทำให้ซันฮาลิฟมาวกี
หน้าทีมชาติซีเรียที่ย้ายออกจากประเทศ

และปัจจุบันเล่นฟุตบอลในลีกตุรกียอมรับว่า
ส่งผลกระทบโดยตรงต่อทีมชาติซีเรีย
โดยเฉพาะกำลังใจที่หายไปจากการที่ไม่ได้เล่นในบ้านเกิด Two years ago, after Oman, and now we need to find another place.
We can because we play always home game without only empty stadium without fans. You know, it's not uh, it's not nice for a football player. You know, we prefer when we have the support of our people. You know. I want all people, all, all children play football. ขณะที่นาซูอัลนักเดล นักเตะทีมชาติซีเรียอีกคนหนึ่ง
ซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ในกรุงดามัสกัส
ก็บอกว่าชีวิตในซีเรียเช่นในเมืองหลวง
ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนเข้าใจ
เขายังเชื่อด้วยว่าฟุตบอลจะสามารถสร้างความสามัคคี
ให้เกิดขึ้นภายในชาติได้

ที่บ้านเกิดของตัวเอง จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน